แต่ความหวานนี่ไม่แพ้คู่ก่อนหน้าเลยนะ
เขาพากันไปเที่ยวทะเลที่พังงานคุณผู้ชม

แล้วลงรูปทีนี่โอ้โหเพื่อนแห่มาแซวกันเพียบเลย

ซึ่งแต่ละภาพเนี่ยหลายคนเข้ามาบอกเลยนะว่า

และยังแซวอีกด้วยว่าแหมจากเสือกลายเป็นแมวเลยนะจ๊ะอนันดาจ๋า

เจ้าตัวก็ตอบแบบชัดเจนเลยนะคะว่า
มีภาพเรื่องการแต่งงานกับแฟนสาวคนนี้เป็นคนแรก
แต่ว่ายังไม่ขอระบุเรื่องวันที่ชัดเจน
ถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยกันบ้างแล้วก็ตามค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่คุยกันไว้ครับแต่ว่าแต่ว่าก็ ทุกอย่างก็มีเวลาของมันคือมันเป็นเป้าดีกว่าด้วยมันเป็นเป็นสิ่งที่ เราทั้งคู่ก็คุยกันไว้แล้วก็เมื่อเมื่อเราพร้อมเราก็ ก็ค่อยก้าวไปถึงจุดนั้นฮะก็แค่รู้สึกดีใจที่ว่าเออสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ที่เป็นไปได้
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามีภาพนี้